อย่าเพิ่งเบื่อทางม้าลายนะครับเพราะว่าเรามีทางม้าลายมาให้คุณผู้ชมได้ดู
ทำไมมันไม่โล่งอะทำไมมันมันไม่ว่างอะ
เพราะว่ามาตั้งขายของกันบนถนนครับ

ตอนแรกที่ผมเห็นภาพนี้ในเน็ตเมื่อเช้าผมนึกว่าภาพตัดต่อ
เนี่ยภาพนี้ผมนึกว่าภาพตัดต่อแบบมีคนมามาหยอกหรือเปล่า
หรือว่ามีคนมาล้อเลียนหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
นี่คือสภาพบนทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ
ประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานีโรงพยาบาลใหญ่ฮะ
นี่คือพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งโต๊ะขายอาหารเช้ากัน
ทางมาลายเลยครับเทศบาลนครอุบลรัชธานี
ทาสีกันใหม่เลยจะได้เห็นชัดใช่ไหม
จะได้เห็นทางม้าลายกันชัดนี่แหละครับ
เป็นคนโพสต์นะฮะแล้วเพจต่างก็ไปแชร์ต่อกัน
ผมเห็นเมื่อเช้านั่นแหละนะครับคือมีคนเข้ามาแสดงความเห็น
บอกทำไมทำไมเห็นแก่ตัวกันจังผมไม่ได้พูดนะ
นี่เขาวิจารณ์กันในเน็ตนะ พอคนอื่นเดือดร้อนก็บอกขอโทษนะ
แต่ขอให้รถเก๋งลงโทษนะฮะอย่างหนักอะไรประมาณนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านแถวนั้น
ก็เล่าบอกว่าช่วงเช้าน่ะเหรอพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เอารถเข็นเอาโต๊ะตั้งขายของให้ญาติผู้ป่วย
ให้กับผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลเนี่ยทำแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
โดยจะขายตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึงหกเจ็ดโมงนู่นแหละนะฮะ
คือร้านค้าในภาพเนี่ยเขาตั้งขายอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
แต่พอเทศบาลมาทาสีใหม่ให้ชัดเนี่ยแม่เขาจะไม่รู้หรือเปล่า

ผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็จะอาจจะมาเคยขายมาแตะเก่าแตะก่อนเออ บ้านนี้เพิ่นมาเฮ็ดจังซี่ก็เอาก็คุยกันเองก็บ่ได้ยากหรอก
ก็ไปคุยกับผู้ขายเบิง
แม้ว่าเทศบาลจะอนุโลมให้รถเข็นขายของได้

ไอ้มาวางบนทางม้าลายเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ
ก็เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ไปเปรียบเทียบปรับแล้วห้าร้อยบาทครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับแล้ว
ความจริงโดยข้อได้จริงหน้าโรงพยาบาลนะครับ
ทางเทศบาลร่วมกับพ่อค้าแม่ค้า
เราเห็นใจการทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ
ได้วางกฎกฎิกากำหนดเวลาไว้
ซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องรถเก๋งจอดได้
รถเข็นขายสินค้าก็ต้องทำมาหากินได้นะครับ
แต่สำหรับกรณีทางม้าลายนี่ถือว่าเป็นการผิดจราจรอย่างชัดเจน

นี่สำนักช่างเทศบาลเขามาทาสีให้เห็นชัด
เพราะจะได้เห็นชัดว่าเป็นทางม้าลายนะฮะ

เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว ใช่ไหมคะ ใช่ ครับ